ทีมไทยหวังว่าจะเป็นแชมป์แล้วก็ตัดตัวไปเป็นที่เรียบร้อย
ส่วนบางชาตินั้นก็กำลังเตรียมความพร้อมในช่วงโค้งสุดท้าย

สถิติการเล่นในบ้านถูกหยิบยกขึ้นมานะครับ

สำหรับทีมที่มีสิทธิ์ในการเล่นในบ้าน
การแข่งขันในปีนี้ครับมีการปรับรูปแบบนะครับ
เล่นแบบเย่าเยือนตั้งแต่รอบแรกนะครับ
ก็ทำให้มีการหยิบยกเรื่องนี้นะครับ

บอกว่าเป็นเหตุผลสำคัญเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของการเล่นในบ้านแน่นอนการเล่นในบ้านเนี่ยมันก็จะสร้างความสมดุล
ก็ความตื่นเต้นของการแข่งขันให้เพิ่มยิ่งขึ้นเพราะว่าสถิตินะครับการแข่งขัน เล่นในบ้านเนี่ยทีมที่เป็นเจ้าบ้านจะได้เปรียบในเรื่องผลการแข่งขัน
ซึ่งแน่นอนครับสิบสองครั้งที่ผ่านมา
ทีมไทยครับมีสถิติในการเก็บจะชนะในบ้านมากที่สุดในรายการนี้
ชนะไปถึงสิบสี่ครั้งแล้วก็แพ้ไปครั้งเดียวในรอบชิงปีสองพันแปด
ที่ตอนนั้นเราแพ้เวียดนามคาบ้านไปหนึ่งต่อสอง
แล้วก็เป็นเหตุผลหนึ่งครับที่ทำให้ทีมไทยน่าจะสร้างความได้เปรียบในรอบแรก
เนื่องจากว่าได้เล่นที่ราชมังคลากีฬาสถานถึงสามนัดด้วยกัน

จริงแล้วเนี่ยรอบแรกก็เล่นกันคนละสองนัดนะครับแล้วก็เยือนสองนัด
แต่ว่าตีมอลเลสเต้ไม่พร้อมในการเล่นในบ้าน

ซึ่งจะเป็นเกมแรกนะครับที่ได้เล่นในบ้านในวันที่เก้านี้ครับ
ส่วนเวียดนามครับ รอลงมานะครับ สิบสาม นัด
เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในการเล่นในบ้านมาก
ที่ฟิลิปปินส์ครับทีมที่จะได้เล่นในบ้าน
เจอกับไทยในรอบแรกวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับ
ยังไม่เคยชนะในการเล่นในบ้านของตัวเองเลย
นี่ก็เป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับทางฟิลิปปินส์นะครับ
ความพร้อมของฟิลิปปินส์หลังจากที่มีการเปิดตัว
ก็ประกาศรายชื่อเบื้องต้นมาแล้ว ยี่สิบเก้า คนครับ
แล้วก็ลุควูดแลนด์เกาหลังจากสุพรรณบุรี
แล้วก็มีนักเตะที่ค้าแข้งในยุโรปอีกสองคนนะครับ
ซ้ายลูกครึ่งฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นในวัย
ก็มีสถิติเล่นทีมชาติ สามสิบหก นัดทำไป สาม ประตูครับ
เน้นย้ำโปรแกรมอาเซียนคลับนะครับของทีมไทย
วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับเก้าพฤศจิกายนในเวลาหนึ่งทุ่ม
ส่วนอีก สาม นัดครับเล่นในบ้านต่อเนื่อง หนึ่ง เกมนะครับ
พฤศจิกายนเจอกับอินโดนีเซีย
จะออกไปเยือนฟิลิปปินส์แล้วก็ยี่สิบห้าจะกลับมาเล่นที่ราชมังคลา
พบกับสิงคโปร์เป็นนัดสุดท้ายของรอบแรกครับ